เวลามาเช็คดวงชะตากันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ใกล้จะถึงสงกรานแต่ว่าสงกรานเนี่ยมันคือปีใหม่ไทยถูกไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาอัปเดตกันหน่อยว่า
ราศีหลังสงกรานดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์

พบกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ในวันที่สิบสี่เมษายนนี้ค่ะเป็นวันมหาสงการ
เป็นวันที่ดาวอาทิตย์ได้เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษอย่างเป็นทางการค่ะ
ซึ่งการย้ายราศีของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้
จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันเลยดีกว่านะคะว่า
หลังจากที่ดวงอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์

ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์พิจิกและตุลค่ะ
ทั้งสามราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะ
แต่เป็นกลุ่มราศีที่ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ
ถึงแม้ว่าทั้งสามราศีนี้ค่ะ

หรือว่าอาจจะไปถึงเส้นชัยช้านิดนึงนะคะ
แต่รับรองว่าดวงชะตาของคุณ
จะได้พบเจอกับความสำเร็จสมหวังในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ

ถือว่าดวงดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการยกย้ายราศีนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมษกรกฎธนูกุมและมังกรค่ะ
ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีค่ะ
แต่ชีวิตของคุณหลังจากสงกรานนี้ผ่านไปนะคะ
จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันสักนิดนึงค่ะ
เพราะว่าพายุงานกำลังจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
แต่ทั้งห้าราศีนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
แม้ว่างานของคุณจะเยอะจะหนักก็จริง
แต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
แถมเวลาที่การงานดีแล้วการเงินก็ย่อมพลอยดีไปด้วยนะคะ
ทั้งห้าราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่การเงินดี

เงินในบัญชีจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หากคุณบริหารจัดการในเรื่องของเงินทองให้ดี
ก็มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงในวันข้างหน้านะคะ

ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงชะตาดีสุด
ดีขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศี
ได้แก่ราศีพฤกษกเมถุนกันและชาวราศีมีนค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่บุญภาวาสนาส่งค่ะ
ผลบุญที่คุณเคยทำในอดีต
ก็จะเริ่มปรากฏผลแล้วในช่วงนี้นะคะ

หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ
โดยรวมดวงชะตาของทั้งสี่ราศีนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าความสำเร็จสมหวังจะมารออยู่ตรงหน้าคุณค่ะ
แค่คุณเอื้อมือไปคว้าก็จะได้ความสำเร็จมาคลอง

แต่ถ้าใครที่อยากจะดวงดีดวงปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียง
การถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด
และถ้าถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดต้องลงท้ายด้วยเลขเก้าด้วยนะคะ
เช่น สิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาท
รับรองว่าปังปุริเย่อย่างแน่นอนค่ะ
งกรานนี้ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมใจปรารถนานะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสาธุด้วยนะ สาธุค่ะหมอไก่อะเช็คกันไปเรียบร้อย แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์มันก็เรื่องของฉันคุณกี่ เปอร์เซ็นต์ราศี กุม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดิฉันจะไม่ให้อภัยคุณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่ง เกี่ยวกับการให้อภัยแต่ของผมนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะราศีกุม เอาไม่ใช่ ราศีกุมอะไร
ราศีเมทุน ราศีเมทุนของคุณกุม ราศีตัวเองยังพูดผิดเลย